ตอนนี้เขาห่วงวัดแล้วเราไม่โทษเจ้าหน้าที่
เราเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่า
ว่าละมุนละม่อม แล้วก็ให้ความร่วมมือดีทุกอย่างเราเข้าใจดี
แต่ว่าพอเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย คนที่อยู่วงนอกรวมทั้งเวลา
ภาพสื่อมวลชนออกไปเนี่ย เนี่ย แอดมิดก็ชัดเจนนะครับแต่ละคน
มีอาการบาดเจ็บและบางท่านบาดเจ็บสาหัสไม่เฉพาะญาติโยมฮะ

พอจะสามารถเปิดเผยได้ไหมครับว่า บุคคลที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ได้มี การ ถ้าเปิดถ้าเปิดเผยโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาจะไม่รักษาเพราะเขากลัวมสี่สี่เหมือนกัน
แล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยก็ใช้วิธี ผ่านทางมือถือเท่านั้นเอง
เพราะว่ายกให้เลยว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบเมื่อไหร่ก็ได้

ซึ่งท่านเนี่ยมีอำนาจเต็มเต็มเต็มฮะเต็มเต็มเอ่อ วัดเองไม่ได้ไปไหนเลยอะอยู่ในตรงนี้